แค่เราออกมาปกป้องพ่อแม่พี่น้องปกป้องชุมชนของตัวเองอะ
อยากรู้ว่ามันผิดไหมผิดด้วยเหรอ ที่เราจะลุกขึ้นมาสู้พร้อมกับพ่
กับแม่ สิทธิเด็ก ผ้าขาวท่ามกลางความขัดแย้ง ติดตามเบื้องหน้าเบื้องหลัง
คดีเหมืองทองฟ้องเด็กม สี่ในไทยรัฐนิวโชว์